เจ้าของบ้านคนหนึ่งเปิดประตูบ้านไปนึกว่า

แต่ดูดีมันตัวอะไรคะเนี่ย

แต่ถือว่าเนียนเหมือนกันนะถ้าไม่สังเกตดีเนี่ยก็นึกว่าจะไม่มีอะไรที่เป็นตัวแปลกประหลาดมาซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้
เจ้าของบ้านหมู่สองห้วยโศกตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะเธอบอกโอ้ตกอกตกใจสิคะ
เพราะว่าเห็นงูเหลือมเนี่ยมันนอนขดอยู่ที่มุมบ้านแล้วใกล้กับกองกล้วยที่ตัดมาไว้เต็มแบบนี้นะคะ
นี่พอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ใช้ไอ้บ่วงคล้องเนี่ยไปเกี่ยวที่คองูเลยแล้วก็ดึงมันออกมา ถ้าทางงูมันก็แบบขัดขืนนะ
ฉันนอนของฉันอยู่ดีจะพาฉันไปไหน จริงมันก็ดูเลื้อยผ่านแบบกล้วยอยู่นะ
เดี๋ยว ใช่ค่ะมันผ่านกล้วยค่ะ มันผ่านกล้วยไปแต่ไม่ค่อยกล้วยเท่าไหร่ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างขัดขืนนะคะ เออเนาะ
แต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่จับมาได้ก็นำมาวัดความยาวแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ป่าต่อไป
เออเป็นไปได้อยู่นะเพราะสี่คนถือก็น่าจะประมาณนั้นนะ
แต่ความใหญ่ความยาวไม่ได้สำคัญเท่ามันเข้ามาในบ้าน
แล้วเจ้าของบ้านก็เชื่อว่าเออมันมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่านะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ก็ต้องรอวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ถึงจะรู้กัน

เออเอาแต่สุดท้ายเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อย